คนสู้ชีวิตวันนี้นะคะจะพาไปทำความรู้จักกับคุณยายนาง
ยายนางเป็นหญิงชาราผู้โดดเดี่ยวนะคะอาศัยอยู่ในบ้านไม้หลังเล็ก
แล้วก็ประทังชีวิตด้วยการทำไส้กรอกขายเรื่องราวของยายนางจะเป็นยังไง
ติดตามกับช่วงคนสู้ชีวิต
ไปนี่ทำยังไงจะได้กิน
ยายท้อแต่ยายไม่ถอย
ยายทำงานโรงปูนบ้านป่าแต่พศพศสอง
ยายหูหูตึงเพราะหม้อบดมันทำเรื่องยาย
หม้อบดมันหมุนสี่หม้อ
แล้วก็หม้อเผาอีกสองหม้อ

โกยโกยปูนอยู่อยู่ในใต้ใต้ท้องหม้อบด

หมอก็เอามาตรวจดูหูยายก็บอกแก้วหูยายแตก
แก้วหูแตกที่เขาก็เซ็น ใบแพทย์ให้
ตั้งแต่ชั้นบนลงมาหาชั้นล่าง

หมอเขาก็ให้ยายเอาไปเอาใบแพทย์ห้าใบ
ไปยื่นสารกลางสระบุรี
ยายก็ได้บัตรคนพิการมา
วันนี้ทางนายกก็ช่วยยาย

พันสี่พอยายรับมาปุ๊บยายก็เหลือ

ถ้ายายไม่ขายของยายไม่มีกิน
ยายไม่มีใช้ยายจะกินอะไร
ยายก็ไม่ได้กินไม่ได้อันนี้แล้วลูก

ยายก็เลยว่าเออขายของดีกว่าขายนู่นขายนี่
เริ่มแรกมันยายก็ขายกล้วยปิ้ง
เพราะทุนมันน้อยไงลูกมีร้อยกว่าบาทเองทุนน่ะ
บางทีเขาสงสารเขาก็ให้กล้วยมา
ทีนี้ก็มาเปลี่ยนขายไส้กรอกไส้กรอกนี่
บางบางทีถ้าทำเยอะมันมันก็ได้ประมาณสามสี่ร้อยนะลูก

ตั้งแต่ยายเริ่มทำเองมันก็พอได้ขายอยู่นะลูก
มีเงินจ่ายค่าบ้านทุกเดือนไหมครับ
เงินจ่ายค่าห้องกับเงินคนแก่ยายไง
ถ้าไม่พอก็ไปยืมกับลูกหลานแถว

เพราะยายไม่เป็นหนี้เขาหลายวัน
ขายวันนี้พรุ่งนี้ก็เอามาให้เขา
แล้วทุกวันนี้คุณยายมีเงินใช้พอไหม
พอไอ้พอมันไม่พอหรอก ยายก็ต้อง

อย่าไปเฟ้อเงินอย่าไปใช้ของสุรุยสลาย

ยายก็ต้อง เก็บผักบางทีผักขมมั่ง
ผักไอ้เป็ดมั่งขึ้นมา ต้ม
แล้วก็บางทีเก็บผักแถวนี้ ต้มตำน้ำพริก
ยายยายไม่กินกินของไม่ยาก

ก็ไม่ได้ไปทุกวันนะลูก
ยายวันนี้ยายทำไส้กรอก

วันต่อไปยายก็ขายคือขายวันเว้นวันนะลูก
ขายทุกวันมันทำไม่ได้มันทำไม่ทันนะลูก
ทีนี้หยุดเสาร์อาทิตย์

คนก็ไม่มาทำงานที่อบต.
ถ้า ถ้าขายตามบ้านไม่มีที่ตั้ง
เพราะว่าทางทางเห็นไหมทางมันแคบแล้วอะ

มันต้องเข็นไปเรื่อยเข็นไปเรื่อยไม่มีที่วางขาย
ไม่มีหรอกลูกความสุขไม่มีเลย
มีแต่ไฟนรกมันเผาเพราะว่ามันคิดมากนะลูก
มันคิดตอนที่ว่าหาไม่ได้

ไม่ได้กินแน่นอน

ความความมานะ

ปากท้องเรานี่แหละมันบังคับเราอยู่
เหนื่อยจริงเหนื่อยก็จริงแต่ก็อย่าท้อ

เดี๋ยวนี้ยายคิดว่าความพยายามคือความสำเร็จ
เราท้อแต่ไม่ถอยเออมันก็จะ จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะลูกนะ
โหนับถือคุณยายจริง
ต้องบอกว่าคุณยายนี่สู้มากเข้มแข็งและอดทนมาก
ยกนิ้วให้เลยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยนะคะ

ถ้าเกิดใครอยากจะส่งกำลังใจหรืออยากจะอุดหนุนยายนางนะคะ
ไปกันได้เลยนะคะอุดหนุนคุณยายได้คุณ
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าเป็นต้นไป
หรือโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ว่าคุณยายขายไหมอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
หมายเลขโทรศัพท์นี้เลยค่ะขึ้นให้แล้วนะคะ